มาอีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์

ปกติเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราจะเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย
ต้องผ่านป้อมยามของรอปภถูกไหมคะ

แล้วรอปภก็จะถามว่าไปบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ

อันนี้กฎกติกาหลักสากลไม่มีอะไรผิดแปลก
แต่ปรากฏว่ามีแท็กซี่คนหนึ่งเขาต้องการที่จะเข้าไปหาเพื่อนในหมู่บ้าน
รอปภก็ไปถามเขาว่าไปบ้านเลขที่เท่าไหร่
เขาตอบไม่ได้แถมแจกของแจกอะไรไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ได้ลูกบ้านมาปะ
แล้วเมื่อกี้ก่อนจะเข้าไปพูดอะไร?
ทำไม ทำไมอะ

งี่เง่าไอ้คุณธนันทรครับ

งี่เง่าแล้วผมก็แค่ตรวจสอบท้าท้ายอาเสียง

เย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ได้ลงยูทูบเขาเด้

ก่อนนะแล้วผมไปทำอะไรให้คุณเนี่ย

ชื่อธนทรมึงเก็บหน่อย

คนเราก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันแหละ
เอาหน่อยมันมันขับแท็กซี่

แต่ว่าที่แน่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านแน่นอนว่ารอปภ.

ตรวจระบบรักษาความปลอดภัย

อันนี้ฝั่งขาออกคือรบพอเขาถ่ายคลิปเตรียม

บอกว่าเฮ้ยมาดูซิรอปภบ้านเองเนี่ย
อ่ารอปภคือคุณธนทร นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ชาวโซเชียล ใช่ครับ
เขาแชร์กันค่ะคนขับรถแท็กซี่เนี่ยคือใช้ถ้อยคำ
ที่จะใช้มือถือถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้

เรื่องราวเริ่มจากคนขับรถแท็กซี่คันดังกล่าว
ขับรถเข้ามาที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
อย่างที่เราบอกไปคือตามกฎกติกาก็ต้องถามกันหน่อย
ว่าคุณจะเข้าไปหมู่บ้านไปบ้านเลขที่เท่าไหร่

แต่พอถามบ้านเลขที่เท่าไหร่รอปภเขาตอบไม่ได้
แท็กซี่เขาก็ต้องมีการกวดขันกันหน่อย

แล้วก็สุดท้ายก็ให้ของลับกับรอปภด้วย
เราเซ็นเซอร์ไปเยอะเนี่ยคือเขาก็ด่ากันอะ

ชั่วโมงผ่านไปรถแท็กซี่คันดังกล่าวก็ขับออกมา
ขับออกมาก็ยื่นบัตรขอแลกคืน

ก่อนจะขับรถเข้าไปคุณพูดว่าอะไรนะ
คุณจะเข้าหมู่บ้านผมมาพูดให้ของลับผมมันไม่ถูก

คนขับรถแท็กซี่ก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปนะโทรหาเพื่อนในหมู่บ้าน
ออกมาเก็บหน่อยซิซิลหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ก็คือประมาณว่าจะให้มาปรามรอปภคนนี้
แหมคุณนี่แหละควรจะโดนเก็บ

แต่ผมชอบคำพูดของรบพอที่พูดนะ
เนี่ยมันใช่ทุกอาชีพมันต้องแบบเท่าเทียมกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะพอคนเห็นแล้วก็แชร์ต่อคลิปนี้

โดยเฉพาะกริยาวาจาของคนขับรถแท็กซี่ไม่สุภาพ
แล้วก็ประมาณว่าข่มขู่รอปภของหมู่บ้านด้วยนะ
ซึ่งจริงแล้วเขาก็ทำตามกฎระเบียบของเขา
คนที่โมโหคือคนไม่ปฏิบัติตามกฎของเขานั่นเอง
เป็นความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านนั่นเอง
อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน

มีสติแล้วก็ใจเย็นคุยกัน